หลังจากผ่านศึกที่รัฐไอโอวามาแล้ว
ตอนนี้บรรดาผู้สมัครชิงผู้แทนจากทั้งพักรีพับลิกันแล้วก็เดโมแครต
ก็ลงพื้นที่ไปที่รัฐนิวแฮมเชียร์นะครับ
เพื่อหาเสียงก่อนการลงคะแนนแบบพรายเมอรี่ในสัปดาห์หน้า
ฝั่งเดโมแครตดูเหมือนว่าฮิลลารีคลินตันอาจจะพลาดพลั้งต่อคู่แข่งนะครับ
ในขณะที่ฝั่งริพับลิกันจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด

อาจจะไม่สามารถครองใจของคนที่นี่ได้
ติดตามรายงานจากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
การประชันวิสัยทัศน์ระหว่างนางฮิลลารีคลินตันและนายเบอร์นีแซนเดอร์
ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
จากพักเดโมแครตที่นิวแฮมเชียร์เมื่อวานนี้

นางฮิลาลีในฐานะผู้ชนะคอคัสที่ไอโอวา
กล่าวหานายแซนเดอร์ว่าเขาเป็นนักอุดมการ

พร้อมตั้งคำถามถึงความรู้ความสามารถ

หลังถูกนายแซนเดอร์ตอบโต้ด้วยการบอกว่า
สนับสนุนสงครามอีรักษ์

การเลือกตั้งไพมารีที่นิวแฮมเชียร์
แซนเดอร์มีแต้มต่อกว่าฮิลาลี
จากการที่นิวแฮมเชียเป็นเพื่อนบ้านกับรัฐเวอร์มอนด์

โดยผลสำรวจคะแนนนิยมล่าสุดระบุว่า
แซนเดอร์นำฮิลลารีถึง ยี่สิบ แต้ม
ขณะที่การแข่งขันจากฝากรีพับลิกันดูเหมือนว่า
การที่นายมาโครูบิโอได้คะแนนนิยมเป็นอันดับที่ สาม

จะทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายใหม่ของการถูกวิพากษ์วิจารณ์
โดยนายเจฟบุชน้องชายอดีตประธานาธิบดี

นายรูบิโอไม่เหมาะสมกับการเป็นประธานาธิบดี
และสื่อก็กำลังโหมกระแสอย่างหนัก
เพื่อสนับสนุนนายรูบิโอ
ซึ่งนายรูบิโอก็ตอบโต้ว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นเรื่องงี่เง่า
รูบิโอบอกว่าเรื่องเหล่านี้สำหรับเขาถือเป็นเรื่องไร้สาระ
โดยเฉพาะถ้าย้อนไปดูกระแสของคนที่ร่วมรณรงค์กับเขา

ก็จะเห็นได้ว่าพวกเขากำลังสิ้นหวังและเริ่มจะส่งสัญญาณบางอย่าง
ขอบคุณครับ
การสาดโคลนกันไปมาอาจไม่ได้ผลในสมรภูมินิวแฮมเชียร์
ศาสตราจารย์ดันเต้สกาล่าจากมหาวิทยาลัยนิวแฮมเชียร์บอกว่า
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไพมารีในนิวแฮมเชียร์
หันไปเลือกคนที่มีความคิดเชิงบวกมากกว่า เขาบอกว่าเมื่อไหร่ท
จากกระแสสาดโคลนที่รุนแรงได้
ศาสตราจารย์สกาล่ายังบอกด้วยว่า
เพราะนี่อาจเป็นสมรภูมิสุดท้าย
โดยเฉพาะกับผู้สมัครจากพักรีพับลิกัน
ที่ได้รับคะแนนนิยมไม่มากพอ

เรียกศรัทธาประชาชนเพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่า
ความนิยมของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องมายาเท่านั้น
จอมพลดาวสุโขข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน